คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งประเด็นที่สังคมมีการวิพากษ์วิจารณ์กันค่อนข้างมากครับ
ในช่วงสองสามวันที่ผ่านมาคือเรื่องที่รัฐบาลนั้น
เขามีการเตรียมแจกเงินให้กับประชาชนผู้มีรายได้น้อย สองพัน บาท
ลดผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งถูกวิจารณ์ค่อนข้างเยอะนะครับ
แต่ว่าการประชุมคอรมอลพรุ่งนี้จะไม่มีการนำมาตรการนี้เข้าไปหามรือกันครับ
แล้วก็มีแนวทางอื่นที่จะมีการออกมาเช่นการนำเงินนี้ไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์
ในการช่วยเหลือทางการแพทย์กันต่อไปติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ ให้เรื่องการจ่ายเงินคนละพันละเพินผมยังไม่
ในที่สุดนายกรัฐมนตรีก็ทนกระแสคัดค้านไม่ไหว
หลังที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจ
มีมติให้แจกเงินเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ
สำหรับผู้มีรายได้น้อยไม่ถึงเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
โดยนายกระบุหลังพิจารณาอย่างรอบคอบ

ชะลอการแจกเงินชดเชยคนละ หนึ่งพัน บาท
เป็นเวลาสองเดือนออกไปก่อนแบบไม่มีกำหนด
แต่จะพิจารณาให้ช่วยเหลืออย่างอื่น
เช่นคืนค่าประกันการใช้หม้อแปลงไฟฟ้า
หรือลดค่าน้ำค่าไฟแก๊สหุงต้ม
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนประชาชน
วันนี้ผมก็หารือกระทรวงพลังงาน

เพลินผมยังไม่จ่ายนะเอาไว้อีกระยะหนึ่งก็แล้วกัน ค่อยดูตรงนั้นแต่สิ่งวันนี้เราจะคืนเงินให้ตรงไหน เช่น ค่าประกัน
มิเตอร์ไฟฟ้ามันนี่มีเงินประกันอยู่
คนละสามพันบาทอะไรเนี่ยจะคืนตรงนี้ให้

แล้วจะได้ทุกทุกบ้านเว้นแต่พวก
อะไรล่ะ ผู้ประกอบการขนาดใหญ่แล้วเนี่ยไม่ให้อะ

พวกนี้จะได้หมดทุกคนที่เป็นบ้านของตัวเองนะ
ค่าค่าค่ามิเตอร์เนี่ย สามพันอย่างน้อย

มีมติเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีนอกสภา
แฉขบวนการ ไอ โอ ฉีกหน้ากากขบวนการเพิ่มความขัดแย้ง
โดยจะประเดิมนัดแรกในวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง มีนาคม
เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที

คือการทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาล
และจะทำกิจกรรมเช่นนี้ทุกสัปดาห์ตรวจสอบทุกเรื่อง
ก็อยากจะเรียนชี้แจงว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่เนี่ย
เรากำลังทำหน้าที่ของฝ่ายค้านในฐานะตัวแทนของประชาชน
เพื่อจะตรวจสอบการบริหารงานที่ไม่ชอบ
หรือการใช้อำนาจที่เกินขอบเขตในสังคมไทย
นั้นบทบาทของเรานั้นไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะในที่สภา
แต่ในฐานะของตัวแทนพลเมืองไทยตัวแทนประชาชนไทย
เราทำหน้าที่ในการตรวจสอบทุกเรื่อง
ทุกสถานที่ทุกเวลานะครับ

รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ระบุ
ไม่รู้สึกหนักใจที่มีการพาดพิงคณะทำงาน
เข้าไปเกี่ยวข้องกับการกักตุนหน้ากาก
เพราะขณะนี้ได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบ
หากพบว่ามีความผิดจริงจะดำเนินการขั้นเด็ดขาดทันที
พร้อมระบุด้วยว่าตัวเองเข้ามาทำงานเพื่อบ้านเมือง

ไม่ต้องปรับคณะรัฐมนตรีตนยินดีที่จะไปทันที

เราก็มาทำงานเพื่อเพื่อบ้านเพื่อเมือง

วันหนึ่งประชาชนเขาไม่เอาเราแล้ว

ไม่ต้องปรับหรอกครับผมไปทันที ผมไม่ได้มีอาชีพเป็นนักการเมือง ได้คุยกับนายกรัฐมนตรีโดยตรงหรือ
ผมเรียนท่านแต่เช้านะว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไง ท่านนายกมีมีสั่งอะไรมาบ้างไหมคะ ท่านคือท่านเป็นห่วงเรื่องนี้เพราะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนจะต้องมีการดำเนินการนะครับในคดีให้ถึงที่สุดนะครับ
ถ้าบุคคลที่เอาไปโพสต์เนี่ยควรที่จะต้องได้รับโทษ ในสถานการณ์บ้าน
สสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐ

ทำให้รัฐบาลถูกเหมารวมว่า
บริหารจัดการปัญหาโควิดล้มเหลว

และอดีตสสพักประชาธิปัตย์หลายคน

ทบทวนการร่วมรัฐบาล

จันโอชาเริ่มมีปฏิกิริยา

บางทีก็เหนื่อยคอยปกป้องแล้วนะ

โดยระบุต้องโทษคนไทยที่เลือกมากันเอง

เอาคนที่มีมณฑินมาทั้งนั้น

ทรายเจริญปุระที่ทวิตว่า

มาบอกว่าไม่เอาแล้วค่ะ